ต่อกันที่อีกหนึ่งคนใจบุญกันบ้างดีกว่านะคะคุณบินบรรลือฤทธิ์ค่ะ
คนนี้บอกเลยว่างานจิตอาสาทำไม่เคยขาดส่วนงานบุญก็ไม่หยุดเหมือนกัน

อย่างเมื่อวานนี้ก็ไปเป็นประธานทอดกระถิ่น
เพื่อบูรณสาราการประเรียนค่ะซึ่งสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเลยนะคะ
ที่วัดบางแวกเขตภาษีเจริญนี่แหละค่ะ
ซึ่งก็เป็นวัดเดียวกันกับที่เจ้าตัวได้บวชถวายพระราชกุศลในหลวงรัชกาลที่เก้าเมื่อปีที่แล้วนะคะ
โดยมีคุณแม่ปรางทิพย์และคุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ค่ะพร้อมด้วยครอบครัวนะคะ

เฟิร์สนักร้องนำวงสล็อตแมชชีนก็มาด้วยนะคะ
รวมไปถึงนักร้องศิลปินรุ่นใหญ่เป็นที่ปรึกษาวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์
อย่างคุณโฉมฉายอรุณชาญและอีกหลายท่านนะคะ
ที่ได้ไปร่วมงานบุญในครั้งนี้กันอย่างพร้อมหน้าเลยทีเดียวค่ะ
เขาบอกมาว่าได้เงินยอดเงินกระถิ่นรวมทั้งสิ้นสามล้านห้าสิบสตางค์ค่ะ
ยังไงก็ต้องขออนุโมทนาบุญมาณที่นี้ด้วยนะคะ
โอ้โหทุกคนเนี่ยรวมกันเป็นน้ำจิตน้ำใจเดียวกัน
เพื่อที่จะร่วมกันทำบุญในครั้งนี้นั่นเองนะคะ
ส่วนช่วงหน้านะคะข่าวบันเทิงยังรออยู่ค่ะต้องติดตามนะคะ